พาคุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุนะคะ
เกิดขึ้นที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
คือช่วงเช้าที่ผ่านมาสดร้อน
คุณพ่อขับรถจะไปส่งลูกสองคนไปโรงเรียน
วันนี้เป็นวันแรกหลังจากที่หยุดยาวปีใหม่
ปรากฏว่ารถตอนที่ขับไปมันเสียหลัก
พุ่งชนเข้ากับต้นไม้ข้างทาง

เหตุการณ์ครั้งนี้พ่อเสียชีวิตทันทีที่จุดเกิดเหตุ
ส่วนลูกได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณพื้นที่บ้านโคกรัก
ตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วกู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่
ไปช่วยกันค่ะใช้อุปกรณ์ตัดทาง
ช่วยเหลือคนเจ็บคนที่ติดอยู่ในซากรถกระบะ
โดยต้องใช้เวลาสักประมาณกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงจะสามารถนำตัวเด็กหญิงวัยหกขวบ
แล้วก็เด็กชายวัยเจ็ดขวบออกมาจากซากรถกระบะได้
แล้วก็รีบนำตัวน้องสองคน
ส่งโรงพยาบาลประโคนชัยให้แพทย์ช่วยเหลือนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้คุณพ่อเสียชีวิต
คุณพ่อชื่อว่านายอ่อนตาโชคชัยอายุห้าสิบสองปีเป็นคนขับ
ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่า คุณพ่อเนี่ย
เป็นคนที่จะมาส่งเด็กส่วนภรรยาของผู้ตายเนี่ย
เมื่อทราบข่าวค่ะก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
พอเห็นศพสามีเท่านั้นแหละค่ะ
ห่มร้องไห้แทบจะขาดใจนะคะ
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเบื้องต้นคาดว่า
น่าจะเกิดจากการหลับใน
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้น้องทั้งสองคน
อาการดีขึ้นก่อนแล้วก็จะมีการสอบถามสอบปากคำน้องนะคะ
ก็เป็นอุบัติเหตุที่เรานำมาฝากกันในข่าวเย็นวันนี้นะคะ